พูดถึงเรื่องสุนัขนะต้องพูดถึงเรื่องของการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าระบาดด้วย

หลายพื้นที่ภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางก็มีหมดแหละทุกพื้นที่นะคะ
ก็หลายพื้นที่ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงแล้ว
คราวนี้ที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็บุรีรำก็มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องนี่แหละ
มีทั้งสัตว์ป่วยตายมีทั้งคนเอาเนื้อสัตว์ที่ไปเสียชีวิตที่ตายเนี่ยนะคะ
เพราะเป็นโรคพิสุนักบ้ามาทานกันด้วย
โดยที่จังหวัดนครราชศรีมานี่นะคะก็คือนายวรวุฒิวาจามั่นประสุทธิ์อำเภอบัวหลายบอกว่า
ได้รับรายงานจากชาวบ้านว่ามีสัตว์ในหมู่บ้านหนองจานตะบนหนองว่าตายโดยไม่ทราบสาเหตุหลายสิบตัว
ส่วนใหญ่ก็เป็นสุนัขและแมวนี่แหละ
ก็เลยขอความร่วมมือให้ชาวบ้านตัดหัวของสัตว์เหล่านี้มาให้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตรวจพิสูจน์
คือถ้าหมากับแมวตายเพราะพิสุนักบ้าต้องตัดหัวนะแล้วก็มาส่งให้เจ้าหน้าที่
ผลการตรวจพบว่าสัตว์เหล่านี้ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าค่ะ
แล้วก็ฉีดให้กับวัวและควายด้วยเพราะว่ามีวัวถูกสุนัขกัด อันนี้ก็ต้องฉีดให้ครอบคลุม
โดยได้รับสนับสนุนวัคซีนจำนวน เจ็ดร้อยสิบห้า หลอด
เบื้องต้นนี้ยังไม่เพียงพอกับความต้องการเพราะว่ายังมีอีกหลายพื้นที่รอบหมู่บ้านหนองจาน
ที่เป็นเขตพื้นที่เฝ้าระวังชาวบ้านก็ต้องการวัคซีนเพื่อที่จะฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงด้วย
ดังนั้นทางปศุสัตว์อำเภอก็ประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เร่งดำเนินการจัดหาวัคซีนมาให้โดยเร่งด่วนนะคะ
ขณะที่กรมปศุสัตว์ก็ชี้แจงสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งหลายๆจังหวัดนะคะ
ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงก็คือมี สิบสาม จังหวัด และมีอีก สี่สิบสอง จังหวัดเป็นพื้นที่สีเหลืองต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
หนึ่งในพื้นที่สีเหลืองก็คือจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
มีหกอำเภอที่ตรวจพบเชื้อพิษสุนัขบ้านะคะก็มีอำเภอเมืองขามทะเลสอบ้านเหลื่อมบัวลายขามสแกแสงแล้วก็อำเภอศรีดา
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำในพื้นที่ตำบลบ้านปลืออำเภอกระสังนะคะ
ชาวบ้านจากสองหมู่บ้านนี้ต่างหวาดภาวะเชื้อพิษสุนัขบ้าค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านบางส่วนเอาเนื้อวัวที่มันป่วยแล้วก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุมารับประทาน
เจ้าของวัวเองไม่ได้แจ้งผู้นำชุมชนด้วยนะว่าวัวตัวนี้มีอาการดุผิดปกติ
ไม่กินน้ำไม่กินย่าน้ำลายยืด
อันนี้คือเป็นอาการของเวลาที่แบบได้รับเชื้อมา
ใช่แล้ววัวนี้ปกติก็ไม่ได้มีแบบนี้พอรับเชื้อก็มีอาการแบบนี้
แล้วก็ล้มตายในคอกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
เจ้าของวัวกลับนำเนื้อวัวเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

ซึ่งเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
ล่าสุดทางอำเภอทราบเรื่องก็เลยนำคณะลงพื้นที่ไปสำรวจข้อมูล
พบว่ามีชาวบ้านสิบสามคนที่สัมผัสแล้วก็ทานเนื้อวัวนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทั้งสิบสามคนที่ทานนี่นะ
ไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลกระสังให้ครบกำหนดตามกำหนดทุกรายเลย

ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบว่ามันตายเพราะอะไรนะแต่ว่าก็สันนิษฐานเอาไว้เพราะช่วงนี้มันแพร่ระบาด
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานด้วยนะคะว่ามีวัวคอกเดียวกันเนี่ยป่วยผิดปกติเพิ่มอีกตัวนึง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็เข้าไปฉีดวัคซีนให้แล้ว
แล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคอีสานนะตอนนี้เนี่ยทางนนทบุรีและกรุงเทพมหานคร
ก็ประกาศให้เป็นเขตโรคระบาดชั่วคราว สามสิบ วันละ ตั้งแต่ หก มีนาถึง สี่ เมษายน
ใครที่มีสุนัขและแมวมีเจ้าของเนี่ยนะต้องพามันไปฉีดวัคซีน
ถ้าไม่ไปฉีดวัคซีนรองอธิบดีกรมประสุทธิ์บอกว่ามีความผิดนะ

คือเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีแหละถ้าเกิดจะเลี้ยงแล้วก็พาไปฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าส่วนหมาแมวจรจัดถ้าเกิดเราเห็นเนี่ย
คือช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะออกตระเวนไง คือให้วัคซีนฉีดวัคซีนทำหมันอะไรพวกนี้ อืม
ถ้าเกิดเราเห็นแล้วเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยเขาจะได้ช่วยจับมันฉีดวัคซีนนะคะ